ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ตรงสะพานภูมิพลแถวสมุทรปราการนะคะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจอดรถเอาไว้ที่นั่นก็คงจะจอดที่นี่เป็นประจำ
แต่ว่าครั้งนี้จอดแล้วก็ลืมกุญแจทิ้งเอาไว้ที่รถค่ะ
ปรากฏว่ากลับมาอีกทีนึงรู้ตัวอีกทีนึงรถเนี่ยกลายเป็นของเล่นของคนเสียสติไปแล้ว
สร้างความเสียหายให้กับรถเป็นอย่างมากเลยค่ะ
กำลังคุยกับนางสาวแอปที่เห็นยืนอยู่เนี่ยค่ะ
คือนางสาวแอปเนี่ยคนแถวนั้นเขาบอกเขารู้กันว่าคือสติไม่ค่อยจะดี

เขาอยู่ตรงนี้เขากินนอนอยู่ตรงนี้คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะรู้เรื่อง
เรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณอภันตรีเนี่ยคือเธอก็จอดรถคันนี้นะคะ
อยู่ตรงเนี้ยใต้สะพานภูมิพลนะคะแล้วก็จอดอยู่ข้างรถยนต์คันสีขาว
ซึ่งก็ไอ้รถยนต์คันสีขาวเนี่ยก็เป็นบ้านของนางสาวนางสาวแอปนี่แหละเป็นรถเก่าแล้วเขาก็เอาอะไรมาต่อเติมเป็นบ้านเขาก็อาศัยนอนอยู่แถวๆนี้นะคะ
แต่ปรากฏว่าคุณพันตีจอดรถตัวเองไว้นะคะแล้วก็ลืมกุญแจคาเอาไว้ เนี่ยค่ะ
นางสาวแอปเนี่ยก็มาเปิดรถมาสตาร์ทเครื่องมาเจอกุญแจแล้วไงฮะ
ไปครึ่งถังเลยแล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่านี้นะคุณผู้ชมชาวบ้าน
เขาก็บอกว่าเขาก็เห็นนางสาวแอปเนี่ย
เอาน้ำเปล่าในขวดน้ำดื่มเนี่ย
คือเทใส่ลงไปในถังน้ำมันอะ

คุณอภัยตรีบอกว่าเธอขับรถมาจอดตรงนี้ประมาณห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเก้า
เที่ยงวันถัดมาเที่ยงวันที่สามสิบเธอก็หากุญแจไม่เจอ
จังหวะหากุญแจอยู่เนี่ยปรากฏมีคนโทรมาพอดี
บอกเนี่ยมีคนสติไม่ดีเข้าไปในรถคุณ
พอเธอก็รีบมาก็เห็นชาวบ้านเห็นตำรวจเนี่ยยืนล้อมรถเธออยู่
แล้วก็มีขวดน้ำพลาสติกหลายใบเลยอยู่ในรถ
ฝาถังน้ำมันก็เปิดด้วยนะคะรถเนี่ยเสียหายหลายจุดเลยค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คือคุณพรเทพเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก็

แล้วก็เอาน้ำเปล่าไปราดเครื่องยนต์
เอาน้ำเปล่านี่แหละเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เทเข้าไปหลายขวดเลย
โอ้โหอย่างนี้ก็คือไม่ดีแล้วแหละ
ต้องโทรแจ้งตำรวจกลัวว่าจะเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะ
สตาร์ทรถ เล่น พังรถเขาแล้ว เปิดถังน้ำมันน้ำใส่
ใช่อย่างที่คุณก๊อฟพูดเมื่อสักครู่นี้แหละ
บอกว่าไปจอดข้างที่นอนเขาพอดีเลย

คุณผู้ชมเห็นที่เขายืนพิงอยู่เนี่ยคือบ้านเขานะ
คือคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่านางสาวแอปอยู่แถวนี้มานานแล้ว

เอาซากรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้นานเนี่ยเอาผ้าห่มเอาหมอนเอาที่นอนต่างมานอน

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือชาวบ้านก็บอกว่าก็เคย
ก่อเหตุเผารถยนต์ที่จอดตรงเนี้ยมาแล้วด้วยนะคะ

ชาวบ้านเองก็ฝากสื่อสารด้วยนะคะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยมาดูแลตรวจสอบหรือว่าหาทางเยียวยา
หรือว่ามาช่วยดูนางสาวแอปคนนี้หน่อยเถอะ
จะได้ไม่ก่อเหตุวุ่นวายซ้ำอีกนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยตำรวจก็คุมตัวนางสาวแอปไปสภ.พระประแดงนะคะ
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
โอ้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะจอดรถลืมกุญแจนี่ก็
สำหรับการเป็นเจ้าของรถอันนี้เรื่องใหญ่นะคะ
มันข้ามวันข้ามคืนไปเลย ข้ามวันข้ามคืนนะคะ
แล้วจะเอาผิดยังไงเพราะว่าเธอก็เป็นคนสติไม่ค่อยดีด้วย